จากนั้นค่ะล่าสุดเลยคุณผู้ชมพี่ตูนเนี่ยเขาได้รับคัดเลือกนะคะให้ได้รับรางวัลคนดีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในสาขาบุคคลต้นแบบนักร้องศิลปินด้วยซึ่งรางวัลนี้คุณผู้ชมคือรางวัลนี้เป็นรางวัลที่สร้างขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับใครหลายๆคนที่มุ่งมั่นในการทำความดีนั่นเองนะคะ ก็ต้องบอค่ะค่ะ กว่าเป็นการประกาศเกียรติคุณแก่บุคคลต้นแบบที่มีความสามารถโดดเด่นในสาขาอาชีพต่างๆด้วย และก็ต้องการที่จะให้ ค่ะ
ที่ทุกคนได้รับกลับคืนมา มันมีการวางแผนเอาไว้แล้วนะครับ ว่าจะมีการทำงานอันนี้แล้วก็ก็คืองดรับงานนะครับ งดรับงานในในช่วงสามเดือนนะฮะทั้งการเตรียมตัวทั้งการทำภารกิจนี้เลยก็คือว่าไม่ได้รับงาน
ไม่กล้าวัดนะฮะแต่ว่าก็ก็หลายล้านแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ของของตูนนะครับ
คือวงและทีมงานอีกสามสิบกว่าชีวิต
เวลาตูนเดินทางเนี่ยมันจะมีกองคาราวานนะครับที่ที่ใหญ่มาก
ทั้งแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าทุกคนรับทราบแล้วก็อนุโมทนาด้วย
ก็ไม่มีใครใครคิดว่ามันเป็นการเสียรายได้เสียผลประโยชน์
สิ่งที่ได้กลับมามันมัน เอาเงินที่มีอยู่ทั้งหมดไปซื้อก็ไม่ได้นะครับ
เอารายได้ที่ได้ทั้งหมดไปซื้อสิ่งที่มันกลับมานี่ไม่ได้
หัวใจที่มันพองโตขนาดนี้เนี่ย ไม่มีอะไรที่ทำให้มันมันได้ขนาดนี้
จริงนะคุณสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ย
เงินมากมายขนาดไหนมันก็ไม่สามารถหาซื้อกลับมาได้อย่างแน่นอน
มันเป็นพลังบวกที่ทำให้ทุกคนรู้สึกดีอย่างที่บอกไป
แต่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ตูนด้วยนะ
รางวัลนี้จริงแล้วก็เป็นรางวัลที่เป็นกำลังใจแหละ
ที่ทำให้คนที่มุ่งมั่นตั้งใจในการทำความดีนั้น
รู้สึกว่าเราอยากจะทำแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมไทยด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะพี่ตูนถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี
ของคนแล้วก็ของเยาวชนหลายคนนะคะในการที่จะเสียสละส่วนตน
เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมอย่างแท้จริงเลยนะคะคุณผู้ชม
เอาเป็นแบบอย่างมากสำหรับพี่ตูนของเรา